ทุกครั้งเวลาคุณธนทรเดินทางไปต่างประเทศนั้นเนี่ย
มักจะเกิดสองเรื่องพร้อมๆกันทุกครั้ง

ก็มักจะเอาสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ

นะครับเอาเรื่องโรงเรียนนะครับในรอมฎอนนะครับมาเล่าให้ฟังครั้งนี้ก็คงจะมีอีกหลายเรื่องนะครับ

บอกว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมา

ประเทศไทย บ้างก็พูดว่าหนีคดีบ้าง
ผมยืนยันตรงนี้นะครับพรรคอนาคตใหม่ขอยืนยันตรงนี้ว่า
เมื่อคุณธนทรปฏิบัติภารกิจเสร็จที่ต่างประเทศ
จะเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ
คุณธนาธรจะเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ
ด้วยสถานะที่ยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่
เพียงแต่มีคำสั่งของสารรัฐธรรมนูญให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่
เลยเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้
แต่คุณธนทรก็ยังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสส.

ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของพรรคอนาคตใหม่
ในการเดินทางไปรณรงค์กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
เดินทางไปพบปะกับสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่ทั่วประเทศ
เมื่อกี้นี้เองผมเพิ่งเช็คตาราง

คุณธนาธรในครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมจะตะลุยอีสานนะ

ไล่ไปตั้งแต่อุดรนะครับอุบล

หลังจากนั้นเดือนสิงหาก็มีรายการอีกหลายรายการเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าคุณธนาธรเสร็จภารกิจแล้วกลับมาประเทศไทยแน่นอน
แล้วก็ ข่าวลือต่างๆนะครับที่เต้าข่าวกันขึ้นมานะครับก็ควรจะยุติได้แล้วนะครับ
เพราะนี่คือการยืนยันของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
พรรคอนาคตใหม่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้อง หลบลี้หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ
คุณธนาธรจึงมีภารกิจใหญ่ของประเทศไทยรออยู่
นั่นก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับประเทศไทยไปสู่อนาคตแบบใหม่

และจะกลับมาพิสูจน์ให้ได้ว่าวันหนึ่งคุณธนาธรจะเป็นนายกรัฐมนตรีของมติมหาชนของประเทศไทยนะครับ
เรื่องที่จะแถลงต่อไปนะครับในวันนี้เกี่ยวกับความคืบหน้านะครับของคดีนะฮะ
วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ
หลังจากเราได้ขอขยายระยะเวลาการยื่นเอกสารนะครับชี้แจงนะครับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ตอนแรกเราได้ สิบห้า วันนะครับศาลให้มา สิบห้า วัน
หลังจากนั้นขอขยายไป สามสิบ วันนะครับ
รวมแล้วได้ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะมาจบวันที่ แปด กรกฎาคมนี้
ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสุดท้ายที่คุณธนาธรจะมีโอกาสไปยื่นเอกสารคำชี้แจงในคดีนี้
ซึ่งเมื่อเช้านี้เองนะครับ เมื่อช่วงบ่ายขอโทษครับ เมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะครับ
ทางทีมกฎหมายของพรรคก็เดินทางไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
เอกสารทั้งหมดนะครับ มีเอกสารตัวชี้แจงเนี่ยนะครับ ประมาณอยู่ เจ็ดสิบ หน้ากระดาษนะครับ
คำชี้แจงเป็นเอกสารทั้งหมด แล้วก็มีเอกสารประกอบการชี้แจง ห้าสิบ รายการอีกประมาณ สองร้อย หน้านะครับ
วันนี้ก็ไปยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเรายื่นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ขอศาลไปด้วยนะครับ
โดยขอให้ศาลนะฮะนัดไต่สวนพยานนะครับ แล้วก็ขอให้นั่งพิจารณาโดยเปิดเผย
และก็ขอให้ศาลยกเลิกคำสั่ง ที่สั่งให้คุณธนาธรยุติการปฏิบัติหน้าที่สสเป็นการชั่วคราวนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราขอศาลไปนะครับในครั้งนี้นะครับ
หากเราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ
เพื่อที่จะลองเปรียบเทียบขั้นตอนระยะเวลา
ผมโชว์ชาร์ตเทียบเทียบเคียงอันนี้มาหลายครั้งแล้ว
ท่อนบนนี่คงไม่ต้องดูแล้วพูดกันหลายครั้ง
ก็คือ เริ่มตั้งแต่มีคำร้องนะฮะ
จนไปถึงวันที่กกตส่งสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
คดีของคุณดอนใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด วัน
แต่คดีของคุณธนทรนับตั้งแต่มีคนมาร้องที่กรกต.
และกกตส่งไปศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาเพียง ห้าสิบสาม วัน
เอาล่ะไม่ว่ากันจบแล้วจบไปตอนนี้ไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะ
กรณีของคุณดอนเนี่ยนะครับ คุณดอนไปยื่นเอกสาร
ชี้แจงวันสุดท้าย เจ็ด สิงหาคม สองห้าหก
หลังจากนั้นนะฮะ ยี่สิบสาม วันนะครับศาลก็กำหนดวันนัดไต่สวนพยาน
และวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก็มีการไต่สวนพยาน
และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีการอ่านคำวินิจฉัยคดีของคุณดอน
ดังนั้นถ้าเอาตารางไทม์ไลน์ปฏิทินแบบนี้มาเทียบเคียงกับกรณีของคุณธนาธรนะครับ
วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม เป็นวันสุดท้ายที่คุณธนาธรไปยื่นเอกสารคำชี้แจง
ถ้าหากนะครับศาล จะ อนุญาตให้คุณธนาธรไต่สวนพยานได้นะครับ
ก็ประมาณสิ้นเดือน กรกฎาคมศาลจะออกมากำหนดว่าวันไหนเป็นวันไต่สวน
หลังจากนั้นประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมก็จะเป็นวันนัดไต่สวน

และประมาณสิ้นเดือนกันยายนศาลก็จะวินิจฉัย นะครับในคดีของคุณธนาธร
ดังนั้นถ้าหากใช้มาตรฐานเทียบเคียงแบบเดียวกันกับกรณีของคุณดอนปรมัตถ์วินัย
เป็นไปไม่ได้เลยที่ คดีของคุณธนาธรจะจบกันภายในวันสองวันหรือเร็วๆนี้
ถ้าหากเทียบเคียงกับกรณีของคุณดอนอย่างน้อยที่สุด
จะต้องคดีของคุณธนทรจะได้ไต่สวนพยานหลักฐาน
และอ่านคำวินิจฉัยก็ต้องประมาณช่วงปลายเดือนกันยายน
เอกสารทั้งหมดที่เรายื่นไป เจ็ดสิบ หน้าคำชี้แจง สองร้อย หน้าเอกสารประกอบทั้งหมดนี้
ว่าจะพิจารณาในฐานะผู้สมัครก็หมดเวลาการพิจารณาไปแล้ว
กันย้อนไปที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับ วันเลือกตั้ง
ในเวลานั้นคุณธนาธรก็ไม่มีหุ้นสื่ออยู่ในมือด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะพิจารณาสถานะไหน
กกตปราศจากอำนาจในการตรวจสอบเรื่องนี้
รายละเอียดอยู่ในเอกสารประกอบคำชี้แจงทั้งหมด

นะฮะกระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ไม่ถูกต้องตามรูปแบบและขั้นตอนอันเป็นสาระสำคัญ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เคารพหลักการฟังความทุกฝ่าย
และก็การแสวงหาข้อเท็จจริงนั้นไม่ได้เปิดโอกาส
ให้คู่กรณีได้เข้าไปชี้แจงอย่างเพียงพอ
การแสวงหาข้อเท็จจริงยังไม่แล้วเสร็จ
แต่กลับมีมติส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญได้ทันที
ถ้าหากไม่เชื่อที่ผมก็ลองดูตารางนี้ก็ได้
ทำไมคดีหนึ่ง สี่ร้อยสิบเจ็ด วัน
ทำไมอีกคดีหนึ่ง ห้าสิบสามวัน

สสถือหุ้นที่กกตเป็นร้อยคนนะครับ ณเวลานี้มีหนึ่งคนเท่านั้นที่ถูกส่งไปศาลรัฐธรรมนูญคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประเด็นที่สามที่เราสู้ไปก็คือ กรณีของคุณธนาธรนั้นไม่มีหุ้นในวีลัคมีเดียอีกแล้วตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพัน
มีหลักฐานการโอนชัดเจน นะครับเอกสารทั้งหมดส่งให้ศาลดูเรียบร้อย
และในข้อกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ในมาตรา หนึ่งหนึ่ง
ก็ยืนยันว่าผลการโอนนะครับให้ดูเมื่อมีการโอนกันวันนั้น
ดูในใบรับโอนใบโอนกับใบรับโอนนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจบสิ้นเรียบร้อยแล้วในวันที่ แปด มกราคม
จึงสรุปได้ว่าในวันสมัครรับเลือกตั้งธนาธรไม่มีหุ้นวีลัคแล้ว
และในเมื่อวันสมัครรับเลือกตั้งธนาธรไม่มีหุ้นวีลัค
วันที่เป็นสสก็ยิ่งหมายความว่าธนาธรไม่มีหุ้นในวีระอีกเช่นเดียวกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นธนาธรจึงไม่มีเรื่องการถือหุ้นตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม
โดยใช้ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแนวคำพิพากษาของศาล
แนวคำพิพากษาของศาลไม่ใช่แค่ศาลเดียวนะครับ
ศาลฎีกาก็ยืนยันเอาไว้ว่าใช้ หนึ่งหนึ่งสอง
ศาลปกครองสูงสุดก็เคยเอามาตรา หนึ่งหนึ่งสองเก้า ไปใช้วินิจฉัยคดีแบบนี้เหมือนกัน
และศาลรัฐธรรมนูญก็เคยเอามาใช้เหมือนกันในหลาย ๆ คดีนะครับ
สามศาลในประเทศไทยนะครับ เดินตามแนวนี้ทั้งหมดว่าเอา หนึ่งหนึ่งสองเก้า มาใช้
และประเด็นสุดท้าย ก็คือว่าต่อให้คุณเชื่อว่า
คุณเห็นกันว่าธนาธรถือหุ้นวีระอยู่จริง
วีระก็ไม่ได้ทำสื่อแล้ว
บริษัทวีลัคมีเดียไม่ได้ทำสื่อแล้วนะครับ
สาเหตุที่เรายืนยันแบบนี้เพราะอะไร
ตามสัญญาของวีลัคมีเดียที่ทำกับ สายการบินนกแอร์นะครับ
ถ้าลองไปดูเนี่ยนะฮะ เขาทำหน้าที่รับจ้างการผลิต
ส่วนนกแอร์เนี่ยคุมเนื้อหาทั้งหมด เป็นเจ้าของนิตยสารจิ๊บจิ๊บนั้นด้วย
วีรักษ์ทำเป็นหน้าที่เพียงแค่พิมพ์นะครับ
เผยแพร่ไปอะไรก็ไม่ได้รับจ้างพิมพ์อย่างเดียวจบนะครับ
เอกสารต่างๆเรายื่นให้ศาลมูลเช่นเดียวกัน
นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าลองไปดู

วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง
บริษัทวีลัคมีกระบวนการยกเลิกการจ้างพนักงานทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าชีวิต
นั่นแสดงเห็นเขามีกระบวนการเตรียมจะปิดบริษัทแล้ว
แล้วก็ฉบับสุดท้ายนะครับตามสัญญาที่ออกมานิตยสารจิ๊บจิ๊บเนี่ย
คือ สามสิบ พฤศจิกายน หกหนึ่ง นะครับ เป็นฉบับสุดท้ายนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นหลักฐานที่ชัดเจนให้เห็นที่สุด
วีรักไม่ได้ทำสื่อแล้วกำลังจะเลิกกิจการแล้ว
ก็คือ วีรัตมีเดียมีการแจ้งไปที่ประกันสังคม

เพื่อจะดูว่าจะชดใช้ชดเชยพนักงานกันอย่างไร
เขาแจ้งเลิกกิจการไปตั้งแต่สิ้นมกราคม สองพัน
ดังนั้นช่วงปลายปี หกหนึ่ง ต่อเนื่องมาต้นปี หกสอง
มันคือกระบวนการที่วีลัคมีเดียยกเลิก

พร้อมๆกันนั้นสิ่งที่วีรักษ์ทำมาโดยตลอด
นั่นก็คือรับจ้างผลิตสิ่งพิมพ์ให้กับนกแอร์
โดยที่ไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปควบคุมเนื้อหาไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ดังนั้นจึงยืนยันได้ว่าวีลัคมีเดียก็ไม่ได้ทำสื่ออีกเช่นเดียวกัน
นิพัฒน์ต้องกล่าวถึงว่าเนื้อหาในวีลัคมีเดียนั้นไม่ได้พูดเรื่อง การเมืองอะไรเลย นะครับ
ถ้าหากคุณจะตีความเจตนารมณ์กันบอกว่า
คนที่ถือหุ้นสื่อคือต้องการไม่ให้สื่อไปครอบงำการเมือง

หนังสือฉบับนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางการเมืองเลยนะครับ
นี่คือประเด็นที่เราต่อสู้ไปทั้งหมด

ไม่จบก็เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว และคุณธนาธรไม่ได้ถือหุ้นวีระตั้งแต่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสุดท้าย
วีระไม่ได้ทำสื่อนะครับนี่คือสิ่งที่เราต่อสู้ไปที่ศาลทั้งหมดนะครับ